ไก่จะมาบอกเคล็ดลับการเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี
สำหรับคนที่เจอกับมรสุมชีวิตนะคะ
ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครที่เจอกับมรสุมชีวิต
เจอกับปัญหาชีวิตมากมายเนี่ยก็ขอให้ทำใจร่มนะคะ
อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งปล่อยใจปล่อยกาย
ให้มันจมอยู่กับความทุกข์นะคะ
เพราะว่าจังหวะชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
บางคนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเร็ว
บางคนก็ต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับด่านต่างที่เข้ามาทดสอบชีวิตเราก่อน
ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณทำดีต่อไปอย่าได้ท้อถอย
แต่คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะว่า
ลิขิตฟ้า เจ็ดสิบต้องฝ่าฟัน
เพราะฉะนั้นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือความพยายามความสามารถของเรานะคะ
ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือโอกาสคือจังหวะที่เรียกรวมๆกันว่าวาสนานั่นเองนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ
การเสริมดวงชะตานะคะการใช้เทคนิคทางโหราศาสตร์เพื่อเป็นการเพิ่มพลังชีวิต
เสริมดวงชะตาให้เราไปสู่ความสำเร็จให้เร็วขึ้นค่ะ
เคล็ดลับแรกนะคะก็คือการทำบุญด้วยการตักบาตรค่ะ
จริงจริงการทำบุญตักบาทนะคะถือว่าเป็นการทำบุญที่ค่อนข้างพื้นฐานนะคะ
เป็นการทำบุญแบบเบสิกแต่ว่าเป็นการทำบุญที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณทำบุญตักบาทในวันเกิดของตัวคุณเองค่ะ
เช่นคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะก็ขอให้คุณหาโอกาสทำบุญตักบาตรในวันจันทร์อย่างน้อยสักประมาณสามจันทร์นะคะ
จะดีมากค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่สะดวกในการตักบาตรนะคะ
เช่นคุณอาจจะบ้านไกลพระบิณฑบาตไม่ถึงนะคะหรือว่าการทำงานของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคในช่วงเวลา
คุณอาจจะไม่สามารถที่จะตักบาทได้หมอไก่ขอแนะนำว่าให้คุณไปทำบุญอีกแบบค่ะ
ก็คือทำบุญถวายสังฆทานนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้อานิสงส์แรงคุณควรที่จะจัดถังสังฆทานด้วยมือของคุณเองนะคะ
แล้วไปถวายสังฆทานที่วัดไหนก็ได้นะคะและในวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดก็ได้นะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นค่ะ
ลับอย่างต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการจัดโต๊ะทำงานใหม่ค่ะ
การจัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของหน้าที่การงานได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานเจอกับปัญหาที่หาทางออกไม่ได้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณค่ะทำการจัดโต๊ะจัดมุมโต๊ะทำงานใหม่นะคะแล้วก็ทำความสะอาดครั้งใหญ่ค่ะ
ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้อย่างดีมากเลยนะคะ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีมากๆเนี่ยก็ควรที่จะดูเลิกในการจัดโต๊ะทำงานใหม่นะคะถึงจะได้เฮงสมใจค่ะ
แล้วเลิกดีนะคะที่อยู่ใกล้ๆในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีสามวันด้วยกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นเลิกมหาเฮงเลยค่ะ
ก็จะมีวันที่สามกุมภาพันธ์นะคะสี่กุมภาพันธ์และห้ากุมภาพันธ์เรียกว่าสามวันติดต่อกันเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่จัดโต๊ะทำงานใหม่ในสามวันนี้เรียกได้ว่าดีแน่นอนค่ะ
ลับอย่างที่สามนะคะก็คือการไหว้พระหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่กำลังเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
หมอไก่ขอให้คุณหาโอกาสไปไหว้พระหรือว่าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นนะคะ
อย่างสถานที่ที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะที่แรกเลยเนี่ยก็คือที่ศาลเจ้าพ่อเสือที่บางหว่าค่ะ
ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยขอแล้วมีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ
อีกที่หนึ่งที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะก็คือที่เจ้าแม่กวนอิมอยู่ที่เทียนฟ้าเยาวราชค่ะ
ที่นี่เราก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกให้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ให้มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่บ้านไกลนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางมาไหว้ไหว้เทพเจ้าไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กรุงเทพได้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณไหว้พระประจำวันเกิดอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้ดีไปอีกขั้นหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ
ง่ายเลยใช่ไหมคะสำหรับสามเคล็ดลับที่หมอไก่แนะนำกันไปรับรองว่าทำได้ทุกคนและทำแล้วได้ผลจริงๆค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่าน เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ผู้ชมเรามาดูกันว่าหมอไก่เนี่ยจะมาตรวจสอบดวงชะตาทำนายทายทักเรื่องอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นอดใจรอและติดตามกันไปแบบนี้ทุกวัน